ญาติของเยาวชนที่เสียชีวิตจากการถูกรุมทำร้ายโดยสมาชิกแก๊งที่เรียกตัวเองว่าแก๊งใบกล้วยนะครับ
ก็ยังคงติดตามความคืบหน้าในคดีนี้อย่างใกล้ชิด
การพยายามในการหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ติดตามกับตำรวจ
ซึ่งตำรวจบอกว่าตอนนี้นะครับมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้
ท่ามกลางความข้อข้องใจของญาติผู้เสียชีวิตนะครับว่า
ใครคือผู้ที่ลงมือฆาตกรรมครับ
ญาติของนายเชิดศักดิ์ฤทธิเดชเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
ที่ถูกสมาชิกแก๊งใบกล้วยลุมทำร้ายจนเสียชีวิต
เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
เดินทางมาที่บริษัทแห่งหนึ่งหลังทราบว่า
ที่นี่มีกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพวันเกิดเหตุไว้ได้

เพราะวันนี้บริษัทยังไม่เปิดกิจการ
หลังหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา
มาขอดูกล้องวงจรปิดอะค่ะว่าหลานเสียชีวิตยังไง เราอยากรู้ว่า เราอยากรู้ว่าใครกระทำเราอยากเห็นหน้าคนที่ทำร้ายหลานเราให้ถึงแก่ความตาย แล้วพอได้มาเจอที่เกิดเหตุที่หลานเสียชีวิตนี่รู้สึกยังไง แย่ค่ะอยากเห็นคนที่มา
เมื่อความพยายามครั้งแรกไม่เป็นผล
กลุ่มญาติของนายเชิดศักดิ์จึงเดินทางต่อไปที่สถานีตำรวจภูธรบางปะกง
หลังเหตุการณ์ผ่านไปแล้วสามวัน
แต่ตำรวจยังไม่สามารถจับกุมผู้ลงมือฆาตกรรมนายเชิดศักดิ์ได้
พันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์สะทองออยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปะกงเปิดเผยว่าชุดสืบสวนได้ตรวจสอบพยานหลักฐาน

ทำให้เห็นเรื่องราวขณะเกิดเหตุ

ที่ยังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้มากนัก
เพราะอาจทำให้ภาพรวมของคดีเกิดความเสียหาย
วันเดียวกันนี้สมาชิกจากแก๊งใบกล้วย
ยังได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวเพิ่มอีกหนึ่งคน

รู้ตัวคนลงมือฆาตกรรมแล้ว

มาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ได้ทำการตรวจสอบรถกระบะของแก๊งใบกล้วย

อ้างว่ากลุ่มของผู้ตายเป็นคนลงมือทะเลาะวิวาทก่อน
ถึงแม้คดีจะมีความคืบหน้าไปมาก
แต่สิ่งที่ยังติดค้างในใจของครอบครัวนายเชิดศักดิ์
คือยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ลงมือสังหาร
และทำให้ครอบครัวตัดสินใจเก็บร่างของนายเชิดศักดิ์ไว้
จนกว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ในที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน